จังหวัดมุกดาหารเดี๋ยวจะพาไปดูการทำอาหารจากปลา
ปลาแม่น้ำโขงเลยนะครับ

โขลงที่ไหนล่ะเอาใหม่แม่น้ำโขงนะจ๊ะ
แล้วดูเขาดึงขึ้นมาปลาติดเต็มเลย
ที่นี่ฮะชาวบ้านบ้านโป่งขามตำบลโป่งขามอำเภอว่านใหญ่
จังหวัดมุกดาหารฮะเขาออกมาหาปลาแต่เช้า
เพื่อเอาปลาเนี่ยมาเลี้ยงญาติพี่น้องที่เดินทางมาจากต่างหมู่บ้านนะครับ
แล้วดูปลาที่เขาได้มาดิเพียบเลยนะ

อุปกรณ์ที่ใช้จับปลานะฮะเขาบอกว่าอุปกรณ์หลักก็คือตาข่ายดักปลาหรือชาวบ้าน
ชาวอีสานเนี่ยเขาเรียกว่ามอง

แล้วปลาที่จับมาได้ส่วนหนึ่งก็แบ่งเอาไว้รับประทานอาหารในครอบครัวประกอบอาหารนั่นแหละ
ส่วนบางส่วนมันเหลือเยอะก็ไปขายได้ก็มีเหมือนกัน

เขาบอกว่ามันก็คือเมนูก้อยสุกปลาน้ำโขง
ว่าอย่างนั้นว่าอย่างนั้น
และยังมีอีกเมนูง่ายก็คือปิ้งปลาน้ำโขง

นี่ดูการแบบหั่นการแบบว่าทำปลาของเขานะ

โอ้โหทำออกมาก็แบบแหม
อยากดูตอนประกอบอาหารแล้วนี่นี่ตอนปิ้งตอนย่างนี่
โอ้โหกลิ่นมันคงจะหอมน่าดูเลยเนาะ

ก้อยสุกก้อยสุกก้อยสุกปลาน้ำโขง

เรียกได้ว่าเป็นบรรยากาศที่ดีจริงเลย

ทานกันริมน้ำโขงจับขึ้นมาปุ๊บก็ประกอบอาหารทานกันเลย